มาดูเรื่องของเรื่องความรักที่สมหวังกันบ้างนะคะ
สมหวังจนถึงขั้นได้แต่งงานกัน
แต่ทีนี้ญาติญาติก็อยากจะให้เป็นการครองรักนาน
เพราะเป็นวันที่มีความสุขอยากให้มีความสุขแบบนี้กันต่อไปนะคะ
ก็เลยจัดการแห่ขันหมากที่เขาบอกว่าโลกต้องจำ
โอ้โหเป็นการแห่ขันหมากที่สนุกที่สุดแล้วนะคะ ตั้ง

แต่ นี่นี่นี่นี่ นี่ อ่า ในช่วงนี้ แล้วเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอยู่ริม
ข่าวว่าอยู่ซ้ายมือนะสองคน เจ้าสาวไปแล้วค่ะตอนนี้

แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการเอาสัญลักษณ์
เกี่ยวกับเรื่องของการครองรักครองคู่กัน มาเต้นประกอบด้วยก็คือไม้ตีพริก กับครกนั่นเอง
เอาเป็นสัญลักษณ์เรื่องอะไรดิฉันก็ไม่บอกนะคะ
ทีนี้นะคะถามหน่อยว่าเขารู้จักไหมเขารู้จักเจ้าบ่าวเจ้าสาวไหม
สองคนที่ถือสัญลักษณ์แห่งความรัก นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
คุณป้า เพื่อนสนิท เป็นคุณป้าเลยค่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ ญาติสนิทไหม อ๋อ
คุณป้าลำพูนศรีพุทธอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าว
ส่วนฝั่งเจ้าสาวชื่อน้องปอนอายุสามสิบห้าปีเป็นคนถือครกค่ะ
เป็นญาติของฝ่ายเจ้าสาวนั่นแหละเอาครกเอาสากมาตำกันใส่งานแต่ง
เพราะเป็นความเชื่อแบบนี้นะคะบางคนก็ทราบบางคนก็ไม่ทราบ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังความเชื่อเขาเป็นแบบนี้ครกกับสากเป็นเครื่องครัวหลัก
ในการประกอบอาหารของคนไทย เพราะใช้ตำน้ำพริกกินในครอบครัว
ฉะนั้นถือว่านำมาใช้เป็นเคล็ดลับในการครองเรือนของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครองคู่กันยั่งยืนไม่ทอดทิ้งกันเหมือนครกไม่เคยห่างจากสากต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่งั้นหากับข้าวกินไม่ได้นะ คนไทยกินน้ำพริกไงคะ อ๋ออดข้าวเลยทีนี้
ถ้าไม่มีครกกับสากเอากินข้าวกับอะไรล่ะ

เอาจริงแล้วนะคะปกติก็ไม่ค่อยเห็นมีการเอาครกเอาสากมาประกอบขบวนแห่ขันหมากแบบนี้
แต่ที่งานนี้เขาเอามาใช้เพราะญาติบอกว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นการสร้างสีสันด้วย
ให้มันดูแปลกใหม่ให้ดูสนุกสนาน

แต่ดิฉันอ่านให้ความหมายให้ฟังแล้วนะครบกับสากนะคะอย่าไปคิดเรื่องอะไรนะคะ
โอ้โหบรรยากาศแห่งความรักมาเต็มเลย